ของลักทรัพย์เนี่ย ป้าแมวท่านผู้ชมจำป้าแมวได้หรือเปล่า
จำได้แน่นะฮะป้าแมวที่เคยโด่งดังจากละครดาวพระศุกร์นะฮะ
นี่ฮะปัจจุบันป้าแมวอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
แมวเล่นหนังเล่นละครมามากมายหลายเรื่องนะฮะดังสุดก็ป้าแมวดาวพระศุกร์อะ
นะฮะป้าแมวตอนนี้พักอยู่ที่บ้านพักเอื้ออาทรบางบัวทองสอง
จังหวัดนนทบุรีนะครับป้าแมวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกขอให้ช่วยเป็นสื่อกลางในการสะท้อนให้หน่อยเถอะ
ที่ที่พักของป้าเนี่ยโจรมันชุมเหลือเกินนะฮะ
ในช่วงโควิดแบบนี้ยังมาก่อเหตุมาซ้ำเติมเขาอีก
แมวบอกว่าเพื่อนบ้านนะที่อยู่ตึกถัดไป
เป็นเหยื่อของสองคนร้ายนี่ฮะคนร้ายสองคนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
เข้ามางัดห้องแล้วขโมยของเขา อืม
วันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบห้องนะฮะที่ก่อเหตุนะครับ
มีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูอีกคนใส่แจ็คเก็ตที่เป็นลายมิกกี้เมาส์อะฮะ
แล้วก็ใส่หมวกเพื่อจะปิดบังใบหน้าอีกคนนึงไม่ได้ใส่
ใส่แต่แมสนะครับเข้ามาตอนดึกนะฮะมาถึงก็มางัดห้องเขา
คือเดินแบบว่านี่เห็นไหมฮะ ไม่โกงไม่กลัวอะไรเลยนะครับ
เดินมองซ้ายมองขวาด้อมมองนะครับ
สอดส่องแต่ละห้องอย่างใจเย็น หลังจากนั้นนะครับ
ก็จะเข้าไปงัดห้องคือจะมีคนหนึ่งคอยดูต้นทาง
อีกคนนึงก็เข้าไปนะฮะเข้าไปก่อน
อีกคนนึงคอยดูต้นทางให้ ตามแถวมุมบันไดนะฮะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาเนี่ยพอเห็นว่าห้อง
ไม่มีใครอยู่แน่ถอดบานเกร็ดหน้าต่างเขา
แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดมุ้งลวดแล้วเอื้อมมือเข้าไปเปิดลูกบิด
ประตูห้อง แล้วก็เข้าไปลักทรัพย์เขา นี่ฮะโอ้โห
โดนไปเป็นสิบห้องนะครับป้าแมวบอกป้าแมวบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วภาวะ
ภาวะเพราะว่าป้าเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
อยู่ที่เนี่ยภาวะเลยวันหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็นเหยื่อของไอ้พวกนี้ไหม
เกิดมันบุกเข้ามาแล้วป้าอยู่ในห้องคนเดียวทำยังไง สู้มันไม่ไหวแน่มันจะเอาทรัพย์ส่งทรัพย์สินอะไรไปจะทำยังไงนะครับ
นี่ไม่รวมกับเรื่องคนในพื้นที่ที่ติดโควิดสิบเก้าไปสองคนนะ ทำให้ป้าเนี่ยบอกตอนนี้ไม่กล้าจะออกไปไหนเลยด้วยซ้ำ
มาเลย
ภาวะเลยค่ะเพิ่งจะทราบข่าวเหมือนกันค่ะเพิ่งจะทราบข่าวเหมือนกัน
ว่าเขามีการ มีการงัดห้องกันประมาณสิบกว่าห้อง
เขามองเห็นเห็นชัดเจนเลยนะคะเห็นเห็นคนคนร้ายชัดเจนมากเลย
อาจจะเป็นคนที่อื่นนะคะหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
ค่ะ เป็นผู้ชายใช่ไหมคะหรือผู้หญิง ชายทั้งสองคนท่าทางก็อายุก็ไม่ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นเลยค่ะยัง
มีการติดโควิดกันอีกอะค่ะ ฮะติดเยอะไหมคะที่ที่ที่แฟลตค่ะ โอ้ได้ข่าวว่าหลายคนนะคะ แต่ว่าคนละตึกนะคนละตึกก็เพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันนะคะ อ๋อเหรอคะ ก็ฝากพี่ๆตำรวจที่บางบัวทองไปดูให้กันแล้วกันนะฮะคือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย

กว่าลักทรัพย์ปล้นทรัพย์จี้ทรัพย์นะมันไปซ้ำเติมเขาจริงนะครับ